เมื่อวันที่สามกรกฎาคมเนี่ยเขาอายุครบสามสิบปีเต็มนะ

มองย้อนกลับไปเนี่ยรู้สึกภูมิใจกับตัวเอง
คือได้ทำตามเป้าหมายของชีวิตเกือบทุกอย่าง
รวมถึงให้เวลากับครอบครัวและคนรอบข้างมากขึ้น
ยิ่งในปีนี้คุณผู้ชมค่ะนี่
เขามีคนของใจอย่างน้องพายริลดา
หนุ่มเจมมาบอกเลยว่าประทับใจมาก
เชื่อไหมเขายังเก็บเค้กชิ้นนี้เอาไว้อยู่เลย
คือยังไงอะไม่กลัวมันบูดมันเสียเหรอคืออย่างนี้

เป็นนุ่มคลั่งรักแบบร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์ไปเลยค่ะ
มากับพี่อามาอะไรอย่างนี้มาที่บ้านกันหลายคนอะไรอย่างนี้

ซึ่งทุกวันนี้เค้กก้อนนั้นก็ยังอยู่ยังอยู่
ยังไม่ได้กินชิมไปนิดนึงชิมไปนิดนึงครับ
ตัวการ์ตูนตัวนั้นคือเป็นพอดีดูซีรีส์นั้นด้วยกันด้วย

ข้างรักเหรอเธอข้างรักไหม ก็
แล้วก็แบบข้างรักร้อยเปอร์เซ็น
ก็ว่าได้อะไรเงี้ยครับ น่า
เอ็นดูเก็บเค้กไว้ไม่กล้ากินนะตั้งแต่ต้น
ปกติเนี่ยส่วนใหญ่นะคู่รักเวลาจีบกันใหม่ถ้าไปดูหนังก็จะเก็บตัวหนัง

เป็นตัวการ์ตูนที่เขาชอบพอดีเก็บเค้กไว้แล้วมันจะอยู่ได้นานไหมกลัวมันจะบูด
แต่เขาก็น่ารักแหละเขาอยากจะเก็บไว้เป็นความทรงจำที่ดี
แต่ถ้าอย่างนั้นเราต้อง เราต้องเก็บเป็นแบบว่าตั๋วดูหมอลำคณะล่าสุด

หนุ่มที่ไปด้วยกันอะไรอย่างนี้บอกเออนะคะ